เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้นะคะแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
มีเหตุการณ์สองสถาบันยกพวกตีกันบนสกายวอล์กที่เป็นเหมือนสะพานลอยอะ
ข้ามแยกที่มีสนามกีฬามีสยามมาบุญคลองอะไรตรงนี้
คือถ้าพูดย่านมา พอนึกภาพออกได้บ้าง ย่านนี้ค่ะ
ใช่ซึ่งในเฟซบุ๊กนี้ที่เขาแชร์คลิปเขาก็บอกชื่อสถาบันเอาไว้นะ
เดี๋ยวไปดูนะคะว่าเขาตีกันตำรวจก็ต้องมาห้ามแบบโอ้โหชุลมุนนะคะ

ใช่ ตีอะ แต่ว่าที่เขาตีกันเนี่ยยกพวกตีกันเนี่ยคือเขาไม่ได้ใส่ชุดของสถาบันนะ
ใช่คือใส่ชุดนอกนะแต่ว่าย่านเนี้ยก็คงไม่เดาไม่ยากอะ
มันสถาบันอะไรอะ คือจะมีเจ้าถิ่นอยู่สองเจ้าที่เขามักจะคอมเมนต์กันอยู่บ่อยครั้ง
ใช่ขออ่านตามข้อมูลที่เขาโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กนะเขาบอกว่าสองสถาบันที่ตีกันก็คืออุเทรนถวายกับปทุมวัน
คนก็เลยแชร์กันเยอะแล้วคนก็เลยพูดกันต่อว่าโอ้โหสองสถาบันนี้ไม่จบไม่สิ้นเหรอ
กันตั้งแต่สมัยไหนอะจนสมัยนี้ยังตีกันอีกเหรอเนี่ย ตำรวจก็มีจำนวนน้อยกว่ามาก
ใช่ค่ะตำรวจก็อันตรายเหมือนกันนะเข้าไประงับเหตุแบบนี้
กล้ากลัวแต่ก็ต้องทำ ความปลอดภัย เขาไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าที่มันตีกันมันมีอาวุธมีอะไรหรือเปล่าเนาะ
นำเสนอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวตามความคืบหน้าให้ค่ะ ค่ะ